ส่วนเรื่องนี้จากกรณีที่มีการพบศพของนายประเสริฐชูทรัพย์อายุ หกสิบ ปีถูกฆ่าโหดนะคะ
ทั้งยิงแล้วก็ทุบหัวนำศพมาทิ้งไว้กลางถนนสายควรราวิภาวดี ที่พื้นที่ของบ้านห้วยสาหร่ายอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรามีคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้

ภาพวงจรปิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ที่ถนนสายควนราวิภาวดี จุดพบศพ
สามารถจับภาพรถยนต์ต้องสงสัยเป็นรถกระบะสีดำขับผ่านช่วงเวลาเกิดเหตุ
ซึ่งคาดว่ารถคันดังกล่าวได้ขับไปจุดทิ้งศพ
ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที
ขับกลับออกมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที
โดยใช้ระยะเวลาสามนาที
และทดลองจับเวลาเส้นทางดังกล่าว
พบว่าเส้นทางจุดพบศพนี้ทั้งมืดและเปลี่ยว

สามารถจับภาพรถต้องสงสัยได้นะครับตรงนี้ยังมีแสงไฟอยู่นะครับ
แต่ก่อนถึงจุดที่ทิ้งศพประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับ
ว่าแสงไฟหมดแล้วนะครับบริเวณตรงจุดที่ทิ้งศพนะฮะ
คุณผู้ชมมืดหมดเลยนะครับมองไม่เห็นเลย
กล้องวงจรปิดร้านค้าฝั่งนู้นเนี่ยสามารถจับภาพได้ว่ารถคันนี้นะครับ
ไม่ได้ผ่านนะครับแต่กลับรถครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกลับมาอยู่จุดที่
กล้องวงจรปิดจับภาพรถคันต้องสงสัยได้อีกครั้งนะครับระยะเวลาในการไปกลับนะครับ
ของทีมข่าวได้สองนาทีแปดวินาทีนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับระยะเวลาในกล้องวงจรปิดที่รถคันต้องสงสัยนะครับ
ใช้เวลาไปกลับประมาณสามนาทีนะครับซึ่งทีมข่าวไม่ได้รวมกันที่จะเผื่อเวลาในการทิ้งศพด้วยนะครับ
ระยะเวลานี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยครับ
ด้านนายวิโรจน์มากชูทรัพย์ญาติผู้เสียชีวิตกล่าวว่าก่อนเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนายประเสริฐผู้เสียชีวิตได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาที่บ้านตัวเอง
พร้อมกับถือขวดเหล้าขาวติดมือมาหนึ่งขวด สภาพนายประเสริฐขณะนั้นอยู่ในอาการมึนเมาจึงให้นายประเสริฐนอนอยู่ในบ้าน
นายประเสริฐไม่ได้เล่าปัญหาให้ฟังหรือปรึกษาแต่อย่างใด
กระทั่งเวลาตอนเช้านายประเสริฐจึงขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป

ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่สูญเสียคุณจะไม่รู้เลยว่า
คนที่เขาสูญเสียรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหน
ปกติพ่อจะใส่กางเกงขายาวรองเท้าหุ้มส้นตลอด

แต่จากสภาพศพของพ่อใส่กางเกงขาสั้น
ไม่ได้ใส่รองเท้ากระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือ
และรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อหายไป
มั่นใจว่าคนร้ายจะต้องเอาไปอย่างแน่นอน
หากตำรวจสามารถจับคนก่อเหตุได้
อยากให้คนร้ายรับโทษประหารชีวิต

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานีเปิดเผยว่า
หลังลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

เชื่อว่านายประเสริฐน่าจะถูกทำร้าย

แล้วนำศพขึ้นรถยนต์มาทิ้งอย่างจุดเกิดเหตุ
โดยทิ้งไว้กลางถนนก่อนขับรถยนต์หลบหนีไป
และคนร้ายมีไม่น้อยกว่าหนึ่งคน
ตรวจสอบพบว่าผู้ตายมีพฤติกรรมชอบสังสรรค
ดื่มสุรากับเพื่อนฝูงและมีภรรยาหลายคน
เมืองต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน